ส่วนเรื่องนี้เป็นเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีวันนี้ค่ะ
เมื่อผู้ช่วยพยาบาลของคลินิกแห่งหนึ่งแทงกันเองจนเสียชีวิต
สาเหตุนะคะเกิดมาจากเรื่องของความหึงหวง
เลิกรากันไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองติดตามจากรายงานค่ะ
นางสาวแก้วมรกฏเกรดเนียมผู้ช่วยทันตแพทย์ของคลินิกแห่งหนึ่งในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ถูกอาวุธมีดแทงหลายแผลตามตัว นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนชั้นสองของคลินิก
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายราชศักดิ์เชิญพึ่งผู้ช่วยพยาบาลในคลินิกเดียวกัน
ซึ่งเป็นอดีตแฟนที่เพิ่งเลิกลากันไปเพียงหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวในที่เกิดเหตุ
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนต่อที่สพโพธาราม
ที่มาของเหตุสลดนี้มาจากเรื่องหึงหวงเพราะหลังเลิกรา
ฝ่ายนายราชศักดิ์ยังพยายามตามขอคืนดีกับผู้ตาย
ขณะเกิดเหตุได้ยินผู้ตายขอปลีกตัวไปรับโทรศัพท์นัดกินข้าวกับชายที่คิดว่าเป็นแฟนใหม่
นางกณิกาเกรดรามป้าของนายราชศักดิ์เล่าว่า
ทั้งคู่คบหากันมาประมาณหนึ่งปีเศษและพาผู้ตายมาฝากทำงานที่คลินิก
เกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผู้ตายแยกไปอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
ก่อนกลับมาทำงานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เสียใจกับเหตุที่เกิดขึ้นเพราะเมื่อคืนหลานพูดเป็นลาง
ฝากให้ดูพ่อแม่ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้
ส่วนนายภัยรัฐปากทุกข์ลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายรีบเดินทางมาทันทีที่ทราบข่าว
บอกว่ายังทำใจไม่ได้เพราะที่ผ่านมาน้องสาวคบหากับนาย
ราชศักดิ์ฝ่ายชายก็นิสัยดีครอบครัวก็รับรู้ว่าคบหากัน
ส่วนน้องสาวไม่ค่อยพูดปัญหาชีวิตแต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องหึงหวง
คนที่อยู่ใกล้คลินิกเล่าว่าตอนเกิดเหตุฝ่ายหญิงคุยโทรศัพท์กับผู้ชายอีกคน
เหมือนประชดแฟนเก่าจนฝ่ายชายหึงหวงตามขึ้นไปต่อว่า
และทะเลาะกันก่อนใช้มีดแทงจนเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายราชศักดิ์ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนนำตัวส่งดำเนินคดีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน